ดูต่อกันที่สาวหลักสี่กันบ้างค่ะลูกตาลชะโลมจิตโอ้โห
ไปกี่ปีกี่ปีทำอะไรไม่ได้จริงนะคะสำหรับเวลา
เพราะว่าหุ่นแล้วก็โอ้โหร่างกายของเธอตอนนี้มัน
ใช่แล้วค่ะบอกเลยว่ายุคนี้สมัยนี้ไม่ใช่แค่ว่าดารารุ่นอ้อ
เท่านั้นนะคะจะมีหุ่นสวยเสียอย่างเดียว
พอหันมาส่องดาราอย่างที่ที่ฉันบอกไปดารารุ่นหลักสี่นะคะ
ไม่ยอมแพ้เหมือนกันค่ะหนึ่งในนั้นพูดถึงคนนี้เลย
ลูกตาลชะโลมจิตนะคะอดีตนางงามนะจ๊ะอดีต
เซ็กซี่ตอนนี้ก็ผันตัวเองมาเป็นเซ็กซี่สตาร์นะคะ
ตอนนี้บอกเลยว่าขอทุ่มเทเวลาทั้งหมด

ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเธอนั่งแท่นบริหารงานอย่างเต็มตัวด้วย
แล้วก็อยากจะเป็นแบบอย่างให้สาวหันมาใส่ใจรูปร่างของตัวเองมากขึ้น
พร้อมกับเผยถึงแพลนงานถ่ายแบบสุดเซ็กซี่สุดวาบวิวอีกด้วย
ว่าจะมีให้เห็นในเร็วนี้หรือเปล่าลองดูค่ะ
ถ่ายแบบเนี่ยมีติดต่อมาเรื่อยแต่ว่าตันจะถ่ายส่วนตัวซะมากกว่า
ยังไม่ได้รับเป็นงานเป็นหนังสือเป็นอะไรค่ะ
ส่วนตัวส่วนมากจะถ่ายไว้แล้วจะโพสต์ให้แฟนดูค่ะ
แฟนเพจค่ะถ่ายเพื่ออยากจะให้แฟนดู
ไม่ได้อยากจะแบบขายเพื่อธุรกิจหรืออะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
แฟนก็จะติดตามอัปเดตจริงแล้วตอนออกกำลังกายเนี่ย
คือการออกกำลังกายอย่างหนักใช่ไหมคะก็อยากจะเผยเห็นว่า
ผลลัพธ์ของการออกกำลังกายเป็นอย่างไรแผลยังไม่มี
แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะที่ดูที่ผ่านมาค่ะ
ก็ยังไม่ถ่ายค่ะตอนนี้ก็ดูเอาเองที่ดูฟรีไปก่อนนะ